แล้วก็ด้านล่างสีเทานี่ก็น่าเป็นห่วงผู้เสียชีวิต

เหมือนกับว่าเราคงต้องอยู่กับมันอย่างนี้ต่อไป
ค่ะ เราต้องเรียนรู้ว่าเราจะอยู่กับมันอย่างไร
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยก็คือวัคซีนนะ

แต่มันกันเรื่องของอาการหนักจนขั้นกับเสียชีวิต
ตัวเลขผู้หายป่วยวันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
แต่ป่วยใหม่เพิ่มเข้าไปมากกว่าที่หายนะฮะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของวัคซีนนะฮะ
คือด้วยการฉีดวัคซีนเข็มที่สามค่ะนะฮะ
อย่างหนุ่มกู้ภัยที่ราชบุรีเขาก็ได้ฉีด

เขาพูดประโยคนึงโอ้ยวันนี้กูไม่รอดแน่เลย

มีคนในบ้านได้ยินแต่ไม่คิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะสุดท้ายเขาเสียชีวิต
คนในครอบครัวโดยเฉพาะแม่ทำใจไม่ได้ครับ
ก็ลูกชายยังหนุ่มยังแน่นไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
เป็นคนแข็งแรงทำงานเพื่อสังคม

คือนายประสงค์เป็นกู้ภัย
มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรราชบุรี

ญาติต้องประคบประงมเอาผ้ามาเช็ดเอายาดมมาให้ดม
เพราะว่าลูกชายไปฉีดวัคซีนเข็มสามมา
นอนอยู่บ้านไม่ถึงวันเสียชีวิตเลย
พี่ชายของกู้ภัยนะฮะพี่ชายของนายประสงค์คือนายสมควรบอกว่า
ที่บ้านไม่มีใครรู้เลยว่าน้องชายไปฉีดเข็มที่สามมา

น้องชายไปฉีดมาสิบเจ็ดกันยายนเป็นแอสต้าเซเนก้า
หลังจากฉีดปุ๊บกลับไปนอนที่บ้าน
พอเที่ยงคืนอันนี้แม่เล่าให้ฟังนะ
แม่พูดว่าน้องชายพูดขึ้นมาประโยคนึง
คืนนี้กูตายแน่ นี่ฮะแม่ได้ยิน
แต่ก็ไม่มีใครเอกใจอะไรไม่รู้ลูกพูดขึ้นมาด้วยอารมณ์อะไรยังไง
จนกระทั่งตอนเช้าไปปลูกในห้องนอน

ญาติทุกคนเชื่อเหลือเกินว่าการที่น้องเสียชีวิต
มันเกิดจากผลกระทบของการฉีดวัคซีนเข็มที่สามเข้าไป

คุณประสงค์เป็นคนแข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำตัว
ทีนี้พอเอาร่างไปให้กับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีทำการชนะสูตร
คุณหมอระบุสาเหตุว่าเขาเสียชีวิตจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงหรือเปล่า
จากการที่ฉีดวัคซีนเข้าไปแต่ว่าระบุสาเหตุมาแบบนี้
แต่ไม่ได้ระบุตรงหรอกว่าเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นระบุแบบนี้แหละสาเหตุของการเสียชีวิตคือ
ระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวเนอะ
ทีนี้ญาติก็นำร่างกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงาน
เอ่ยก็ทำใจไม่ได้โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ล่ะครับ
แน่นอนทำใจไม่ได้ลูกชายจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้
ไม่ทันร่ำลาอะไรนะฮะพี่สาวอีกคนนึงของผู้เสียชีวิตบอกว่า
หลังจากน้องซายเสียชีวิตไปเนี่ยจากการฉีดวัคซีนเนี่ย
ทำให้คนในครอบครัวไม่มีใครอยากฉีดวัคซีนอีกเลย
ไม่ว่าจะเป็นเข็มไหนก็ตามเพราะกลัว
กลัวว่ากลับมาแล้วจะเสียชีวิตเหมือนน้องชาย
ฉีดวัคซีนแล้วกลับมาเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นการจากกันโดยที่
ไม่ทันได้ร่ำลาอะไรติดวัคซีนมันยังมีโอกาสรักษาหาย
กลับไปพูดคุยกับคนในครอบครัวได้ได้ร่ำได้ลากันถ้าเกิดว่าหนัก
แล้วก็อาจจะมีอาการโคม่าเสียชีวิต
แต่ว่าน้องชายฉีดวัคซีนไปกลับมานอนหลับแล้วก็เสียชีวิตเลย
ไม่ได้ทันร่ำลาอะไรเลยแล้วก็พูดจาไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกันเลย
สุดท้ายคนในบ้านก็ทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ
ไม่ใช่เราไม่อยากขีดเราก็อยากขีด
ถ้าฉีดแล้วเป็นแบบนี้ใครบ้างอยากจะฉีดพี่ใช่ไหม
ทุกคนพอเห็นน้องชายเป็นอย่างนี้หนู
เลยดีกว่าพี่ มันพูดไม่ออกเลยนะ กับการฉีดวัคซีนอะ อืม
ต้องยอมรับแหละว่ามันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ทำให้คนในประเทศเราก็กลัวการฉีดวัคซีนไป
โดยเฉพาะการฉีดแบบฉีดแบบไข้นะ คนก็กลัวว่ามีผลกระทบกับร่างกายแบบนี้นะฮะ